ในพิธีแห่ข้าวอ้อนต้นเมื่อได้อัญเชิญพระพุทธรูปซึ่งสมมุติแทนองค์พระอุปคุตขึ้นจากน้ำมาประดิษฐานหน้าพระอุโบสถแล้ว
ต่อจากนั้นก็จะมีการปฏิบัติตามพิธีกรรมที่สืบต่อกันมาของพิธีแห่ข้าวโอนต้น
คือจะมีผู้นำกล่าวในการรับศีล รวมทั้งการกล่าวคำถวายข้าวโอนต้นหรือคำกล่าวถวายข้าวพันก้อน
เมื่อกล่าวถวายด้วยวาจาเรียบร้อยแล้วจึงจะนำข้าวพันก้อนที่จัดเตรียมนี้ ไปถวายใส่ในภาชนะซึ่งจัดเตรียมไว้แปดทิศรอบราชวัตร
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน